คุณแม่เดินต่อเลยครับคุณแม่เดินต่อไปติดต่อนะฮะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อยากจะให้ตัวคุณหญิงหมอเนี่ยมาเป็นคนผ่าพิสูจน์นะครับศพของลูกสาวตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับ ท่านเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเมื่อ

ที่ต้องลงไปดำเนินการเอง คงทำได้แค่เป็นผู้แนะนำเท่านั้นฟังเสียงคุณหญิงหมอครับ อืม ขอให้ให้คุณแม่นั้นยื่นเรื่อง ขอชันสูตรศพครั้งที่สองตามหน่วยงานต่างๆ ที่พร้อมทำให้จะเป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ หรือเป็นจุฬาอะไรก็ได้ค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยก็คือทางคุณแม่กับทาง บาทหลวงเนี่ย ติดต่อมาอาจารย์ธงชัยติดต่อ อาจารย์ ธงชัย

ถามก่อนเลยฮะเมื่อกี้คำที่ คุณหมอให้ให้ความรู้มาบอกว่าถ้าผ่าครั้งที่สองขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มยากในกรณีของคุณแตงโมที่คุณหญิงหมอเห็นสภาพร่างของคุณแตงโมอยู่เนี่ยยังสามารถดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนฮะ เอาหลักการทั่วๆไปนะ การผ่าครั้งที่สองทำได้ แต่ว่ามีข้อจำกัดมากขึ้นเพราะว่าศพมันจะเปลี่ยนแปลงไ ปพอสมควรแต่ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเด็น ครับ ครับ
อะไร ณขณะนี้สิ่งที่สังคมยังคาใจก็คงจะเป็นเรื่องแผลมั้งคะ แผลที่ขา และแผลตามตัวมีหรือเปล่าแล้วก็แผลที่ใบหน้าว่ามีไหมซึ่ง ถามว่าเดิมก็เป็นการคลางแคลงใจเพราะไม่มีใครว่าอะไรจนกระทั่งคุณไทย ได้เป็นคนบอกว่าเขาได้เห็นประมาณฮะ ครับ ฮะ นั้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการผ่าครั้งที่สองถ้าจะดูเรื่องบาดแผล ยังค่ะ ครับ

ตอบได้แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ยากเกินไปค่ะเพราะว่าก็ตามเรื่องพวกนี้อยู่แล้วที่สำคัญอยากจะฝากอีกผลนะคะคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะที่ศพค่ะครับมันยังอยู่ที่พยานหลักฐานในจุดต่างที่มันมีความคลาดเคลื่อนไปตั้งแต่เริ่มต้นเช่นบุคคลทั้ง๕ในเรือไม่ได้ถูกตรวจทันทีแล้วจะบอก
ได้อย่างไรว่าขณะอยู่บนเรือเมาหรือไม่เมาไอ้พวกนี้ก็สำคัญหมดค่ะ นะคะนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้สังคมตามตามในเชิง ไม่ใช่ตามแบบตามละครน่ะ ตามแบบเชิงระบบว่าเสร็จแล้วเราจะได้อะไรบ้างกับระบบของประเทศไทยค่ะครับ ฮะ ค่ะ ครับ ค่ะถามคุณหญิงหมอนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วทางคุณแม่เองหรือว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวคุณแตงโมเนี่ยอยากให้คุณหญิงหมอเนี่ยเป็นคนลงมือชันสูตรแต่ว่าด้วยเอ่อหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น
ก็คงเป็นนัย๒แบบค่ะ
คือเหมือนกับว่าคุณหญิงหมออาจจะไม่ได้ลงมีดเอง
แต่ก็คือจะไปสังเกตการณ์อยู่ที่นั่นด้วยอย่างนั้นไหมคะ?
ใช่ค่ะหรือรวบรวมพยานหลักฐานอื่นส่วนอื่น

ก็จะเป็นข้อมูลต่างนะคะ

หน่วยงานจะมาแต่ก็ตอบมาว่าติดภารกิจหมดค่ะทุกหน่วย
อันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะสะท้อนว่า
ถ้าผู้ที่ปฏิบัติงานแล้วหลีกเลี่ยงหรือหลบระบบตรวจสอบ
มันจะไม่ทำให้เกิดความกระจ่างหรือความไว้วางใจจากสังคมนะคะ
ค่ะทุกหน่วยงานที่คุณหญิงหมอพูดถึงนี่คือหมายถึงว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือท่านประธานกรรมธิการมีหนังสือไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทั้งทางโรงพัก ก็ตอบกลับมาหมดแล้วค่ะว่า
ติดค่ะขัดข้องไม่สามารถมาได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งใช่ไหมคะว่าเขาจะมาได้วันไหนอย่างไร
ไม่ค่ะเพราะว่าก็จะแล้วแต่เขาก็เชิญไปเรื่อยแล้วก็ลองดูว่าจะมาไม่มา
คุณหมอครับกรณีที่มีแพทย์นิติเวศออกมาตำหนิท่านเนี่ยฮะ
บอกว่าพี่ไทยเนี่ยคุณมาพูดแบบนี้นะฮะคุณจะมาเก่งกว่าหมอหรือเปล่า

คุณหมอท่านนั้นอาจจะเพิ่งจบค่ะนะคะ
จริงแล้วในระบบงานพวกพวกนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย ได้มีส่วนที่ได้เห็นได้ช่วยอะไรมาเยอะ
แม้ว่าเขาอาจจะมีความรู้ไม่ตรงเหมือนอย่างที่พวกเรามี
แต่สิ่งที่เขาสังเกตเนี่ยคือเขาเขาไม่ได้เป็นฝ่ายฝ่ายจำเลยเอ้ยเป็นฝ่ายใครฝ่ายหนึ่งอะ ค่ะ
เขาเป็นฝ่ายที่ทำงานให้กับเรื่องของคนตายประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็ควรรับฟังเอาไว้คุณหมอก็คงไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
หรือว่าจริงแล้วก็อยากให้คุณไทยก็อย่าไปสนใจค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำเขาทำตั้งใจทำความดีมาตั้งนานแล้ว
คือเชื่อว่าสิ่งที่มูลนิธิได้เห็นเป็นประโยชน์
เราอาจจะขอโทษแทนก็แล้วกันว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ

คือเราไม่ควรจะไปคือคนที่ควรตำหนิคือใครก็ควรจะตำหนิคนนั้น
นะคะอย่างเช่นกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมูลนิธิเข้ามาเพื่อช่วย
แต่ว่าใครที่ทำให้ไม่เกิดความยุติธรรมว่าถ้าจะตำหนิไปตำหนิ
นั้นค่ะอย่าตำหนิคนที่เขาไม่ได้มีส่วนที่จะทำให้มันเกิดความยุติธรรมหรือเปล่า ครับ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับ
ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับขอบคุณมากครับ

ผมพยายามจะถามคุณหมอนะฮะแต่ก็ด้วยความเคารพคุณหมอไม่ตอบ
แต่เราได้อะไรจากการไม่ตอบของคุณหมอเยอะเลย
ว่าแผลไหนแผลไหนผมเชื่อว่าคุณหญิงพรทิพย์นะฮะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านรู้ ว่าตรวจแผลไหนแล้ว
มันจะนำไปสู่การขี้คลายคดีได้บ้างนะฮะ
แต่ที่ท่านพูดเชิงตำหนิในฐานะที่ท่านเป็นกรรมธิการอยู่
เชิญผู้เกี่ยวข้องไปอะไรบ้างนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจแห่งชาติแล้วก็สพนนทบุรีค่ะ

ไม่ว่างไม่มานี่คือท่านใช้คำว่าอะไรนะ หลีกเลี่ยงระบบการตรวจสอบ บ่ายเบียง
หรือเปล่าผมไม่ได้พูดนะฮะเมื่อกี้คุณหญิงหมอท่านพูดนะฮะ
เอาล่ะและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือท่านให้กำลังใจพี่ๆกู้ภัยพี่ๆมูลนิธิได้ยินไหมฮะเมื่อ
โทษคุณหมอบางท่านด้วยที่อาจจะออกมาพูดจานในลักษณะที่สบประมาทท่าน
ว่าท่านเนี่ยเป็นกู้ภัยเป็นมูลนิธิไปเก่งกว่าหมอหรือเปล่า
ในการที่จะมาให้ความเห็นเมื่อกี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ให้กำลังใจผ่านพี่ไทยไปยังพี่กู้ภัย
ก็ถือว่าดูน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้น
ถ้าหากว่ามีการผ่าชนะสูตรรอบ๒

แต่ถ้าเรื่องสารพิษในร่างของศพเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยนะคะ